ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับจุดยืนระหว่างพักประชาธิปัตย์แล้วก็กปปส.
ซึ่งนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักต้องการให้นายสุเทพเทือกสุบัน
ประกาศให้ชัดไปเลยว่าจะยังอยู่กับพักประชาธิปัตย์ต่อไป
หรือว่าจะมีการแยกออกไปตั้งเป็นพักการเมืองใหม่นะคะ
ท่าทีออกมาแบบนี้ค่ะทางด้านของสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมือง
ก็เลยจะมาจับตาดูอาการของพักการเมืองเก่าแก่พักนี้
ซึ่งก็จะมีส่วนสำคัญต่อการจัดตั้งรัฐบาลในอนาคตด้วยนะคะ

ในระหว่างที่เรากำลังรอดูนะคะว่าผู้นำพรรคเพื่อไทยคนใหม่จะเป็นใคร
ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากทางพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ถึงขนาดที่คุณอภิษฎเวชาชีวะออกมาเรียกร้องเลย
กำนันสุเทพพูดให้ชัดจะอยู่หรือจะไปจะไปตั้งพักใหม่ไหม

ครับ คือมาถึงสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยกฎหมายออกมาหลายฉบับ
แล้วก็กลิ่นไอเลือกตั้งก็เริ่มโชยมาทุกขณะนะครับ
ถึงแม้จะไม่รู้ใจคอสชว่าจะยอมให้เลือกตั้งเมื่อไหร่
และจะปล่อยให้การเมืองได้มีแสดงบทบาทกันเมื่อไหร่ก็ตาม
แต่โดยวิสัยของพรรคการเมืองเนี่ย ต้องมีความเตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับ
เมื่อ พรรคเพื่อไทยไปเจอ วิบากกรรมในเรื่องของการขาดถั่ว
พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคการเมืองใหญ่อีกพรรคหนึ่งเนี่ยครับ ก็เกิดมีปัญหา ขัดแย้ง
ทางความคิด ระหว่างผู้นำนะครับคือผู้นำตัวจริงก็คือ คุณโดยกฎหมาย
ก็คือคุณอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพัก แล้วก็กำนันสุเทพ
ในฐานะ แกนนำกปปส นะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นฐานเดิมของประชาธิปัตย์ อืม
ตอนนี้การแสดงออกทางคุณอภิษฎเขาก็แสดงออกในเชิงหลักการ
เขาก็ยึดหลักประชาธิปไตยการเลือกตั้งเมื่อเกิดขึ้นแล้ว
การจัดตั้งรัฐบาลอะไรก็ขอให้เป็นไปตามระบบเสียงข้างมาก
จัดตั้งกันไป แต่ คุณสุเทพซึ่ง ออกมา แสดงบทบาทเมื่อคราวที่
ก่อนที่จะเกิดการ ยึดอำนาจของรสชเนี่ย คุณสุเทพประกาศยืนยันชัดเจนเลยว่า
จะต้องหนุนพลเอกประยุทธ์ให้ต่อท่ออำนาจเป็นนายกต่อไป
เพื่อการปฏิรูปอะไรทำนองนี้
ก็เลยเกิดความขัดแย้งกันลึกในประชาธิปัตย์
จนคุณอภิสิทธิ์ออกมาพูดอย่างที่คุณเจี๊ยบว่า ออกมาประกาศให้ชัด ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคุณสุเทพก็ยังไม่ได้ฟันธงเพียงแต่ยืนยันว่ายังไง
ทีนี้เราลองลองมามองทีมหรือความเป็นไป
นะครับก็คาดเดาเอาได้ว่าในที่สุดกปปสก็คงจะตั้งพรรค
ขึ้นมา เพราะว่า พี่ธงว่า
ยังไงก็ตามคุณอภิษฎจะไม่มีวันประกาศหนุนคุณประยุทธ์
แต่จะร่วมหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อืม
หนุน ล่วงหน้าเนี่ยไม่ประกาศไม่ทำแน่
แต่หลังเลือกตั้งแล้วมีสถานการณ์มีข้อมูลใหม่มีอะไรต่ออะไร
มันอาจจะทำให้ประชาธิปัตย์ได้ไปร่วมรัฐบาล
โดยคุณอภิษฎเองอาจจะวางตัวห่างมาก้าวหนึ่ง
ไม่รับตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นประธานสภาหรือจะเป็นอะไร
คงไม่รับแล้วก็ให้ลูกพักจัดทีมไปร่วมรัฐบาล

ในขณะที่คุณสุเทพถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะผลักดัน
ให้ประชาธิปัตย์ประกาศตัวได้ก็คงต้องแยกตัวไปตั้งพรรคใหม่
จะเกิดเหตุเหมือนกับ กลุ่ม สิบ มกราเมื่อหลายปีก่อนนะครับอาค่ะ
แล้วก็มีพักใหม่ก็ที่มองเห็นตัวก็คงมีอยู่นะครับ
พวกแกนนำที่ขึ้นเวทีกปปสนี่แหละ
คุณถาวรเสนเนียมคุณสาธิตวงหนองเตย
คุณวิทยาแก้วพลาดัยพวกนี้นะครับ
ก็คงจะต้องอำลาจากประชาธิปัตย์ไป
ถาวรหรือชั่วคราวผมไม่แน่ใจนะครับ
อาทรค่ะฐานเสียงก็ฐานเสียงเดียวกันจะรอดเหรอไปตั้งพรรคใหม่ ครับครับ
ครับ มันก็ เอ่อ ก้อนใหญ่ถูกแบ่งมันก็ต้องเหลือก้อนเล็กลง
อันนี้เป็นกฎธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะ
เขามีอะไรซึ่งมันเป็นที่เชิงประจักษ์กันมาอยู่แล้ว
พรรคเก่าแก่นะฮะก็ผ่านร้อนผ่านหนาว
ผ่านการใหญ่การเล็ก มาหลายยกหลายสมัย
สำหรับกรณี คุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพเนี่ย
ผมนึกถึงตอนที่คุณสุเทพเป็นเลขาธิการพรรค
แล้วก็เป็นที่รู้กันคุณสุเทพไม่ได้พูดออกหน้าจอ
แต่ก็มีความพยายามส่งเสริมคุณอภิสิทธิ์เป็นนายก รัฐมนตรี พยายามอ่าค่ะ

นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ย
น่าจะมีความผูกพันอะไรที่ตัดกันขาดยาก
แต่โดยยุทธวิธีเพื่อให้บรรลุยุทธศาสตร์
ผมคิดว่ายังมีอะไรซึ่งซึ่งน่าคิดนะครับ
คุณอภิษฎไม่ผิดแล้วครับ

เพราะว่าในฐานะหัวหน้าพักเป็นทางการ

แล้วก็เป็นพักซึ่งถือว่าเป็นสถาบัน
ก็จะต้องยืนยันหลักการยืนหยัดหลักการนั้น
แต่ในความเป็นจริงของ สถานการณ์ทางการเมืองที่เป็นอยู่
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ออกแล้วก็จริงนะครับ
เลือกตั้งครั้งแรกมันยังเป็นการเมืองบทเฉพาะการ
ซึ่งเอื้อให้กับคอสชซึ่งยึดอำนาจอยู่เนี่ย
ได้ทำงานต่อพูดกันตรงอย่างนี้เป็นที่เข้าใจได้
คุณสุเทพถ้ามองในมุมนี้ก็ไม่ผิด
เพราะว่าคุณสุเทพก็เสี่ยงมา
เยอะนะคดีเต็มเลย
ถูกมองอะไรก็แล้วแต่นะครับ
และการที่ว่าถ้าอีกขั้วหนึ่ง มา ได้อำนาจเนี่ย
คุณสุเทพลำบาก อันนี้ในสภาพความเป็นจริงของ
ทางอำนาจและการเมืองนะครับ
เพราะฉะนั้นยังเร็วเกินไปครับ
แต่คุณทงชัยฟันทงไว้ว่า ไป อันนั้น

แต่ไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะไปแบบ

มันมีเงื่อนไขมีตัวแปรอะไรซึ่งต่างกับตอนนี้
ตอนนี้ไปเนี่ยก็มันอาจจะไม่ลงรอยกัน
ระหว่างหลักการตามบทหลักของรัฐมนูล
กับความจำเป็นที่จะต้องอยู่กับการเมืองบทเฉพาะการ
ตรงนี้อาจจะฟังดูเข้าใจยากหน่อยแต่ผมว่าเข้าใจนะ
แต่การตั้งพักใหม่มันยากนะในรัฐธรรมนูลใหม่
ไม่ยากแล้ว นักการเมืองก็ทำได้อย่างนั้นแหละ
ขอให้ มันอยู่ที่ว่า กติกาใหม่เนี่ยให้ความสะดวกหรือความยุ่งยาก
นะครับแต่นักการเมืองไม่ต้องห่วง เรามามองประเด็นเนี้ย
คือคือมันยังเป็นเรื่องของการต่อรองกดดันอยู่
ระหว่างคุณสุเทพกับคุณอภิสิทธิ์
คุณอภิษฎเนี่ยโอเคก็ต้องยึดหลักการ
เพราะว่าโดยเฉพาะเขาเป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ที่
ที่ใช้หลักการนำเป็นส่วนใหญ่
แต่นี่ว่าคุณอภิษฎวันนี้ก็อาจจะต้องออกมาอย่างนี้ก่อน
นอนคิดทุกวันเนี่ยดูท่าทางน่าเครียดทุกวัน

เขาว่าคิดถึงอนาคตเขา

นั้นเนี่ยถ้าเราจะต้องไปจับตาดูเนี่ยก็คือการเลือก หัวหน้าพรรคใหม่ ของประชาธิ
แต่เขายืนยันแล้วนะว่ายังไงเขาก็มาแน่นะคุณอภิสิทธิ์ อ่า อันนั้นอันนั้นเป็นอีกเรื่อง แต่ว่าผลผลเลือกเลือกตั้งออกมามันจะเป็นไงเนี่ย
นั่นก็เป็นอีกเรื่องใช่ไหมเพราะว่าวันนี้คุณพิสิทธิ์อาจจะพูดได้
แต่ว่าความจำเป็นทางการเมืองที่เป็นจริงเนี่ย แล้วก็นักการเมืองต่างคนต่างก็คิดเหมือนกันอยู่แล้ว
ว่ามันควรจะเป็นไง สมมติว่าถ้าคุณไม่ยืนกับประยุทธ์คุณไม่มีทางได้เป็นรัฐบาล
แล้วมันก็ยิ่งยิ่งยาก สมมุติเขาไปตัดสินใจไปจับมือกับเพื่อไทยอย่างเงี้ย
ตายประชาธิปัตย์ โดนสองเท้าเลยนะ แน่นอนเลยอันนี้เรามองอีกมุมนะ อืมค่ะค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยความเป็นไปได้ที่จะที่จะจับมือคุณประยุทธ์เนี่ย มันต้องมีทางออก
หรือมินั้นอาจจะต้องใช้ข้อมูลใหม่อย่างที่ประชาธิปัตย์เคยใช้มาแล้ว
ใช้มาแล้ว อืม พี่ธงขาตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาด ค่ะ ครับ
แน่นอนฮะคือทั้งสอง
พรรคสมมุติว่าคุณสุเทพตั้งนะครับทั้งสองพรรคนี้เนี่ย
ก็ฐานมวลชนก็ฐานเดียวกัน ฐานภาคใต้ฐานกรุงเทพนั่นสิ ค่ะ
ส่วนทางเหนือทางอีสานเนี่ยก็กระจายกันไป
ผมก็มีความรู้สึกลึกว่า
ในที่สุดคสช ก็คงจะต้อง
ตั้งรัฐบาลไม่ใช่ประชาธิปัตย์หรือคุณสุเทพอย่างเดียว
มันจะต้องมีพักเล็กพักน้อยมันมีอีกหลายกลุ่มพร้อมจะเป็นรัฐบาล
พักภูมิใจไทยของคุณอนุทิน ชาติไทย
พักชาติไทยของคุณอะไรลูกคุณบรรหารนะฮะ
ของคุณท็อปอะไรชื่ออะไรนะ แล้วพลังชน ค่ะใช่ค่ะ
อะไรต่ออะไรพวกเหล่านี้เนี่ยที่ไม่ใช่เพื่อไทยพวกนี้พร้อมพร้อม
เสมอที่จะร่วมรัฐบาลเพราะโดยอาชีพเขาคือสอสอ
แล้วต้องเป็นรัฐบาล เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย
คสชก็ตีขิม นะครับไอ้เรื่องการต่อท่ออำนาจอืม
มันมีเหตุผลหลายประการซึ่งโอกาสหนึ่งเราก็คงจะหยิบมาวิเคราะห์
วิจารณ์กันนะครับแต่ว่าโดยความจำเป็นและโดยสถานการณ์ทั้งหลาย
ทั้งปวงแล้วเนี่ย หลายพรรครวมกันเนี่ยมันก็ได้เสียงข้างมาก
พอที่จะดำเนินการตามกระบวนการรัฐธรรมนูญบทเฉพาะการนะครับ
เพื่อให้ได้คุณประยุทธ์เป็นนายก แล้วก็ประกอบด้วยพรรคการเมืองและ
ทีมปัจจุบันเช่นทีมเศรษฐกิจคุณสมคิดเนี่ย
อาจจะต้องอยู่ในรัฐบาลต่อ แต่ทีมสังคมด้านอื่นด้านอะไรต่ออะไรนี่ก็เป็นฝ่ายการเมืองไปอะไรทำนองนี้นะครับ อืม
ก็การเมืองไทยในอนาคตนี่จะมองว่าง่ายก็ง่ายจะมองว่ายากก็ยาก
เพราะมันมีปัจจัยอะไรที่มาถึงแล้วมันแทรกซ้อนเข้ามากระทันหัน
เราก็ต้องจับตาดูมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลาครับ
ตอนนี้ทำไมคุณสุเทพถึงต้องหนุนคุณประยุทธ์สุดหัวใจ มีอะไร?
ก็อาจจะมีความจำเป็นทางส่วนตัวของคุณสุเทพด้วย
ก็เป็นที่รู้กันคุณสุเทพก็มีคดีอะไรอยู่เยอะ นะครับ
แล้วก็หันไปอีกข้างหนึ่งก็ไม่มีทาง

เอาละตรงนี้ก็เป็น เหตุผลส่วนตัวของคุณสุเทพ

ในเรื่องของโครงสร้างรัฐบาลเลือกตั้งครั้งแรกตามบทเฉพาะการเนี่ย
ประชาธิปัตย์ มีความสำคัญต่อโครงสร้าง รัฐบาล

และจะมีน้ำหนักสูง นะครับ
แล้วก็ต้องยอมรับนะฮะ ในเมื่อเราย้ำกันเรื่องบทเฉพาะการ
เราก็รู้กันอยู่แล้วประชาธิปไตยที่เราได้มาจากการ
จะเลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยมันไม่เต็มใบหรอก
เพราะว่าเต็มใบเราลิ้มรสชาติมาแล้วนะครับ
เราก็เสียเวลาและประเทศบอบช้ำอะไรกันไปเยอะแล้ว
การตั้งหลักใหม่เนี่ยการมียุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี มันถึงมีน้ำหนักมีเหตุผลไง
แล้วการที่ คอสชเราอย่าใช้คำว่านายกประยุทธ์เลย
คสชเนี่ยซึ่งเขา กลุ่มรัฐาธิปัตย์อยู่ตอนนี้ซึ่ง
จะต้องรับผิดชอบต่อยุทธศาสตร์ของชาติในระยะ ห้า ปีแรก
เริ่มต้นเนี่ยถ้าดูจากเจตนาของบทเฉพาะการ
ถ้าไปได้ต่อผมคิดว่าเขาจะพอใจ แต่ห้าปีเนี่ยเขายังไง อืม

ต้องอยู่ให้ได้เพราะไม่งั้นยุทธศาสตร์ชาติ
ที่วางไว้ ยี่สิบ ปี โดยตัวเลขขนาดนี้เนี่ย
เพราะว่ามันมีความจำเป็นของประเทศที่เราต้องกรอบกู้
ให้หลุดพ้นจากวิกฤตตั้งหลักกันใหม่อะไรอย่างนี้ฮะ
ประชาธิปไตยก็ได้มาไม่เต็มใบ
ความเป็นจริงตรงนี้ คุณสุเทพคุณสุเทพมาอ่านขาด
แต่คุณอภิษฎก็อ่านขาดเหมือนกัน
แต่ว่าความจำเป็นที่เขาจะต้องมีจุดยืน
รักษาแนวทางพักการเมืองเนี่ยก็เป็นความจำเป็นอีก
ต่างคนต่างมีความจำเป็นไม่เหมือนกัน
แต่เราพูดกันเรื่องตลบม่านใช่ไหม ใช่

ว่าทั้งอภิษฎทั้งสุเทพเนี่ย

ก็ต้องเป็นโครงสร้างของรัฐบาลต่อไป

เรากำลังปรามาสเสียงเลือกตั้งของประชาชนไปหรือเปล่า
มากำหนดนู่นนั่นนี่ว่าใครจะมาใครจะไป
ไม่พวกนี้เขาให้ประชาชนเลือก
วันนี้ประชาชนก็พอจะมองเห็นแล้วว่าอะไรเป็นอะไร
ฉะนั้นเนี่ย พอได้หย่อนบัตรเนี่ย
วันนี้คิดว่าประชาชนก็ต้องคิดอะไรขึ้นไป
คิดเป็นขึ้นแล้วไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม

จะเข้ามาดำเนินการบริหารประเทศได้นะ
แต่ว่าโดยลีลาการเมืองเนี่ย
บางทีเราก็มองวิเคราะห์

เพราะจริงแล้วมันอาจจะเล่นลิเกกันอยู่ ค่ะ

อันนี้กับพระเอกเต็มตัวอะไรอย่างนี้
แต่โดยโดยจริง ๆ แล้วเนี่ย
ถ้าพูดถึงโอกาสที่ประยุทธ์จะได้เป็น
วันนี้คล้ายเราจะใช้คำว่า
กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว

ที่ที่วันนี้เขาได้เป็นต่อมาก

หนึ่งเนี่ยเขาก็มีการของเขาชัวร์ก็
ภูมิใจไทย แล้วก็

เพราะพวกนี้มันเล่นอยากเป็นรัฐบาลอยู่แล้วนะ
อันนี้ปัญหาสำคัญก็คือประชาธิปัตย์เนี่ย
อยู่ว่าจะทำไงสุเทพว่า
ขันอาสา ว่าจะทำให้ นะ
แต่นี่มันจะทำให้ในรูปแบบไหนนั่นก็อีกเรื่อง

มันก็เหมือนที่เราวิเคราะห์กันมาเนี่ย
ความเป็นจริงก็จะใกล้เคียงเนี่ย

คุณต้องบริหารจัดการตรงนี้ให้ได้ซะก่อน
สวัสดีครับ